ขอให้ดิฉันหายใจหายคอนิดนึงนะคะ

สยามเนี่ยนะ ที่เพิ่งมีดราม่าเต้นท่าลิซ่าเนี่ยนะ เออพูดมาค่ะ ถูกต้องน้องกระแตที่เด้งเก่งเนี่ยแหละ ถูกต้อง
ก็มีข่าวเหมือนกับกระแตบอกว่าตอนนี้หนูกำลังคุยกับพระเอกน้อยสีโอ
เสร็จก็ไปถามพี่โป๊พี่โป๊ผ่านมาคุยกันนะคะบอกช่องวันหรือเปล่า
แล้วก็แบบว่าไม่เคยสรุป พี่โป๊ปร้อนตัวหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่รู้พี่โป๊ก็พูดไปบอกว่าไม่ได้ก็เคยเจอตามงานแต่ไม่ได้คุยนะ
แต่ว่าดิฉันด้วยความที่รู้จักคุณแม่น้ำหวานของคุณกระแตอาสยาม
ถามว่าทำไมไม่โทรหากระแตกระแตงานเยอะเห็นไหมคะเต้นอยู่นะคะ
ก็เลยถามคุณแม่เรามีเสียงสัมภาษณ์จากคุณแม่
ซึ่งคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ไม่รู้จะ

อันนี้บางส่วนบางตอนนะคะคุณผู้ชมช่วยดิฉันฟังกันหน่อยค่ะ

แม่ก็ไม่ทราบอะนะถ้าสมมุติว่าเขาคุยกันเราก็ดีใจ
แล้วแต่ตัวน้องเขาเปิดโอกาสใช่ไหมคะ
แต่แม่ก็ไม่ทราบว่าเขาคุยกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่ถ้าเขาคุยกันเราก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะมันอยู่ที่ตัวน้องนะคะ
อืมนะคะก็แม่เล่าให้ฟังอีกจริงมันมีคลิปยาวแล้วดิฉัน
ก็ไม่เชื่อหูฝาดหรือเปล่าแม่บอกว่ากระแตก็มาเล่าให้แม่ฟังเหมือนกันนะ

ที่ฟังคุณแม่แบบเต็มคลิปนะคะแต่ว่าแอบเมาส์นิดนึง
คุณแม่มีแบบหัวเราะในลำคอเหมือนจะมีอะไรเหมือนแบบอยากเล่าดีไหมนะ

ฉันก็อยากรู้ต้องไปถามใครอะ

ต้องไปถามกะแตกะแตจะบอกไหมหรือจะไปถามพี่โป๊
พี่โป๊ปจะโบ้ยไปทางช่องวันอีกหรือเปล่า?
ไม่รู้แต่ว่าความรักก็เป็นสิ่งสวยงามคุณผู้ชม

หรือว่าได้เล็กไปแล้วหรือยังไง
แล้วเดี๋ยวหนุ่มนักเต้นคนสนิทของกะแตนี้ไปไหนแล้ว

เป็นโชว์ใหม่ของนางดูท่าก่อนบัวบัวบัวเออ